ช่วงนี้นี่ก็คือมีอะไรเนี่ย

ก็โหรู้สึกว่าแฟนๆนะครับ
ก็ รักเรานะครับแฟนๆทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ตั้งใจบวชให้เราได้ได้เอ่อกลับมา
เงี้ยครับ เป็กต้องเรียกว่ากลับมาอยู่ในวงการบันเทิงต้องใช้คำนี้เลยเหรอ เป็ก ใช่ที่ ผ่านมาเหมือนหายเหมือนหายไปไหนก็ไม่รู้อะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าทุกคนคงอยากจะให้เรากลับมา แสดงว่ามีจุดหนึ่งที่ทำให้เป็กรู้สึกแบบนั้นเหรอเป็ก ก็อืมคงจะมีนิดนึงนะครับ ช่วงที่หาย
หน้าหายตาไปผมก็ออกผลงานอะไรบางทีมันก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เหมือนคนที่ไม่ไม่ค่อยได้อยู่ตรงหน้าจอเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่วันนี้คิดว่า กลับมาทำงานแล้วครับ ช่วงนั้นเคยรู้สึกถอดใจแบบ อืมอ่าถ้าเกิด ถามว่าถอดใจไม่ได้ถอดใจนะครับแต่อาจจะมีรู้สึกว่าอืม โอ้โหไม่ ไม่นิยมอีกแล้วหรออะไรเงี้ยครับไม่ฮิตอีกแล้วหรือว่าไม่ค่อยมีคนชอบ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ถอยอะผมก็ยังเอ่อตั้งใจ
ทำงานให้ทุกคนได้ฟังกันต่อถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงหรือว่าก็ยังจะชอบเพลงนี้ฟังผมก็ชอบฟังไปเรื่อยๆครับ วันนี้เห็นแบบพลังของแฟนคลับกลับมาแบบหลายเท่าตัวเราเราที่เป็นศิลปิน

ค่ะเป๊ก